นาฬิกาสามนาทีติดตามชมข่าวกันต่อนะครับ
กรณีที่มีหนุ่มหื่น
ลวนลามสาวประเภทสองซึ่งเป็นคนไข้ในโรงพยาบาลเลยนะครับ
ใช่ค่ะลวนลามที่ว่าทั้งรูปไลค์ทั้งขยำหน้าอก
คือฝ่ายสาวประเภทสองที่เป็นคนไข้พยายามจะขัดขืนแล้วนะ

แต่ว่าตัดสินใจหยิบโทรศัพท์มามาถ่ายคลิป

คุณผู้ชมคิดดูขนาดพยาบาลมาห้ามแล้วเนี่ยนะ
คือคนที่ลวนลามเนี่ยยังไม่ยอมหยุดเลยค่ะ

ตัวผู้เสียหายก็ถ่ายไม่ถนัดนักหรอกตอนนั้นนะฮะถ่ายเท่าที่เธอจะมีสติแล้วก็มีเรี่ยวมีแรง
ในการที่หยิบมือถือเปิดโหมดถ่ายภาพไว้ได้ถ่ายคลิปไว้ได้นะฮะ
อายุยี่สิบสองปีเป็นสาวประเภทสองเธอก็โพสต์แล้วก็บอกว่าเธอเนี่ย
เมื่อวันจันทร์ที่สี่มีนาคมที่ผ่านมาแล้ว เธอก็เล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี้ย ครับ
เกิดวันอังคารที่ห้าเพราะว่าคุณหมอฉีดยาให้กับเธอ
ตอนที่ฉีดยาให้เนี่ยนะคะเธอบอกว่าฉีดให้สามเข็ม
คงจะเป็นยาคลายเส้นยานอนหลับมั้งถึงทำให้ร่างกายเธอเนี่ยดูอ่อนล้าแล้วก็ง่วงนอน
แล้วก็ถูกส่งตัวมาพักในห้องรวมคนไข้ชายของโรงพยาบาล
ปกติแล้วเนี่ยแฟนนุ่มจะเฝ้าเธอตลอด เธอมีแฟนนะแล้วก็แฟนมาเฝ้าไข้ด้วย
แต่จังหวะนั้นเป็นช่วงที่แฟนนุ่มต้องกลับบ้านไปก่อน
ใช่ค่ะกลับบ้านไปอาบน้ำไปเปลี่ยนชุดจะกลับมาเฝ้าไข้ใหม่
ทีนี้ตอนที่น้องเพลงนอนอยู่บนเตียงเนี่ยจู่นะมีผู้ชายคนนี้ค่ะที่ก่อเหตุเนี่ย
คือเขาไปรับจ้างเฝ้าไข้ให้กับเตียงข้างก็เปิดม่านมาเลย
แล้วก็ถามแฟนไปไหนแล้วระหว่างนั้นเนี่ยค่ะ
เขาก็มาปิดม่านปลายเตียงคือไม่ให้คนเห็น
เสร็จแล้วก็เอามือมาสอดใต้ชายเสื้อของเธอจับไปที่หน้าอกขยำหน้าอก
แล้วผู้ชายคนนั้นพยายามจะใช้ปากมาดูดหน้าอกเธอ
และอีกมือนึงก็ล้วงไปที่อวัยวะเพศเธอบอกว่าโอ้โหตอนนั้นเนี่ยนะ
พยายามจะดิ้นรนแต่ว่ามันไม่มีแรงโดนลวนลามอยู่เป็นสิบนาที
พยายามจะร้องนะแต่เสียงที่ร้องออกไปมันก็เบาเหลือเกิน
แต่ว่าใกล้มือมีโทรศัพท์มือถือเธอตัดสินใจกดโทรศัพท์ด้วยปุ่มลัด
เพื่อเป็นโหมดกล้อง และถ่ายวีดีโอได้ไว้แบบสั้นๆตรงนี้ เออนะฮะ ค่ะ อืม
รวมถึงกดโทรศัพท์ไปหนึ่งเก้าหนึ่งด้วยนะขอความช่วยเหลือจากตำรวจ
ตำรวจประสานมาที่โรงพยาบาล หลังจากนั้นเนี่ยมันเป็นจังหวะที่พยาบาลเนี่ย
เขาเดินมาเอายาให้เตียงคนข้างพอดีไงคะแล้วเหมือนกับเธอก็พยายามจะบอกพยาบาลนี่แหละ
จะสื่อสารให้ได้ ใช่ค่ะแล้วจังหวะนั้นเนี่ยนะ
พอพยาบาลเข้ามาพยายามห้ามผู้ชายคนนี้แล้วเนี่ย
ผู้ก่อเหตุก็ยังไม่ยอมหยุดจนหัวหน้าพยาบาลต้องมาพาตัวออกไป
แล้วสักพักหนึ่งคุณผู้ชมประมาณสักห้านาทีก็พาผู้ชายคนนี้มาขอโทษ
คือเขาบอกว่าผมดื่มเหล้าดื่มไปสองเป๊กก็เลยเมาแล้วก็เกิดอารมณ์ชั่ววูบ
น้องเพลงบอกแบบนี้ยังไงก็ไม่ยกโทษให้และจะขอดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
แล้วมีการไปบอกให้คุณพ่อไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้
ที่สพเมืองภูเก็ตแล้วด้วย
คือน้องเพลงบอกอย่างนี้เหตุการณ์นี้นับว่าเป็นเรื่องที่สะเทือนจิตใจมาก
เพราะนอกจากจะป่วยเป็นไข้คือเธอไม่สบายแล้วเนี่ย
ยังต้องมาเจอเรื่องแบบนี้อีกขนาดหนูเป็นสาวประเภทสองนะ
ยังโดนแบบนี้แล้วคิดดูถ้าเป็นหญิงสาวที่เป็นผู้หญิงปกติ
ผู้หญิงทั่วไปมันจะอันตรายแค่ไหน
รายนี้นับว่าเป็นคดีตัวอย่างเธอยืนยันจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
เพื่อไม่ให้เป็นภัยต่อสังคมต่อไปนะครับ
เรื่องนี้นะครับหลังจากที่เป็นเรื่องเป็นราว
ออกมาชี้แจงถึงเหตุการณ์นี้นะครับ
บอกว่าผู้ป่วยสาวประเภทสองน้องเพลงเนี่ยนะ
มีอาการติดเชื้อที่ระบบทางเดินหายใจ

อาการของผู้ป่วยขณะนั้นที่เข้ารับการรักษา
คือมีผื่นตามลำตัวจึงได้มีการฉีดยาแก้แพ้
ซึ่งยาแก้แพ้ก็จะทำให้มีอาการซึม
หลังเกิดเหตุหัวหน้าเวรนำชายดังกล่าวไปขอโทษผู้ป่วย

ทราบว่าผู้ก่อเหตุทางญาติของผู้ป่วยรายหนึ่ง
จ้างให้มาเฝ้าไข้คุณคิดดู

มันมีคือบางทีญาติเองเขาก็ไม่ว่างจริง
เขาก็ไปไหว้วานคนรู้จักคนที่เขาไว้ใจได้ให้มาเฝ้า
แล้วก็ทางคุณหมอพอโรงพยาบาลบอกว่า
เป็นการที่คนไข้เขาจ้างวานให้ผู้ชายคนนี้
มาเฝ้าไข้กันเองไม่เกี่ยวกับทางโรงพยาบาล
ทางโรงพยาบาลไม่ได้มีเขาเรียกว่ามีอะไร
มีบริการพิเศษตรงนี้ว่าจะหาบุคคลมาเฝ้าไข้ให้
ไม่ใช่ญาติผู้ป่วยเขาติดต่อกันเอง
ดังนั้นทางโรงพยาบาลไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการ
จ้างให้คนมาเฝ้าไข้และหนึ่งประเด็นนะ
และโรงพยาบาลก็ได้แจ้งความดำเนินคดีกับผู้ชายคนนี้เช่นกัน
ในข้อหากระทำอนาจารย์ในสถานที่ราชการ
คุณผู้ชมส่งข้อความมาเฝ้าไข้และกินเหล้าเนี่ยนะ
หลังจากนั้นนะคุณทางโรงพยาบาลหลังจากเกิดเหตุนะ
ทางโรงพยาบาลย้ายผู้ป่วยสาวประเภทสองน้องเพลงคนนี้

ตึกไหนคะ ค่ะ อืม ที่จะปลอดภัย ตึกสงฆ์
ตึกสงฆ์ ให้ไปอยู่ห้องตรงนั้นเลยปลอดภัยกว่านะครับ
แต่ว่าทางญาติของน้องเพลงก็ยังไม่พอใจ
และเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุเหมือนกันนะครับ
ทีนี้เมื่อช่วงเย็นเมื่อวานนะคะทางชุดสืบสวนสภ.เมืองภูเก็ตเนี่ยนะ
ก็นำตัวผู้ชายคนที่ก่อเหตุเนี่ย
ชื่อว่านายพิชิตพิมพ์หอมอายุห้าสิบเจ็ดปี
มาพบกับพนักงานสอบสวนก็จะสอบปากคำนะคะ
หลังจากนั้นพอสอบปากคำไปเสร็จแล้วเขาก็รับสารภาพ

เพราะว่าวันที่เกิดเหตุผมไปรับจ้าง
เฝ้าไข้ผู้ป่วยที่อยู่เตียงข้าง

พอเห็นน้องเพลงเนี่ยหน้าตาดีก็รู้นะ
ว่าเป็น สาวประเภทสองแต่ ผมก็มีอารมณ์ครับ อ่าฮะ
แล้วก็เข้าไปกอดเข้าไปจูบเข้าไปรูปคลำที่หน้าอก
เข้าไปขยำหน้าอกแล้วเจ้าหน้าที่เขาเข้ามา

ผมทำอาชีพนี้รับจ้างเฝ้าไข้
นี่ทำเป็นอาชีพจริงจังนะคุณทำมาสองปีกว่าแล้ว
ครั้งหนึ่งเนี่ยได้ค่าจ้างก็ห้าร้อยบ้างหกร้อยบ้างแปดร้อยบ้าง

พนักงานสอบสวนก็แจ้งข้อกล่าวหานายพิชิต
คือกระทำอนาจารย์ในสถานที่ราชการ
และส่งตัวนายพิชิตไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ส่วนคำถามว่าโรงพยาบาลดูแลความปลอดภัยกันยังไง
โดยเฉพาะเรื่องของคนที่รับจ้างเฝ้าไข้แบบนี้นะครับ

ตอนนี้จะมีการตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ที่จะมารับเฝ้าไข้อย่างเข้มข้น
ปกติผู้เฝ้าไข้จะมีบัตรสำหรับผู้เฝ้าไข้
ทางโรงพยาบาลดำเนินการอยู่แล้ว
แล้วก็จะเข้มงวดมากเป็นพิเศษ
โดยเฉพาะห้องคลอดต้องแลกบัตร
และกำหนดกฎกติกาเฝ้าและเยี่ยมอย่างเข้มงวด
เป็นการป้องกันเด็กหายนะครับหรือสลับตัวเด็ก
ตอนนี้ก็จะเพิ่มเติมในการอบรมกวดขัน
ผู้ที่มีอาชีพรับจ้างเป็นผู้ช่วยเหลือพยาบาล

เดิมเขาบอกโรงพยาบาลก็มีมาตรการอยู่แล้วนะ
แต่จะให้มันเข้มข้นมากกว่าเดิมนะครับ

เพิ่งรู้จริง เนี่ยคุณผู้ชมถามแล้วไม่ดำเนินคดีเหรอคะ

สถานที่ราชการก็คือโรงพยาบาลนั่นแหละค่ะ ครับ